มีโพสต์หนึ่งที่มีการแชร์กันเยอะแล้วก็มีการตั้งคำถามด้วยนะคะ
ถึงโพสต์ของท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะที่มีการประกาศเตือนผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ
ห้ามพกหน้ากากอนามัยติดตัวเกินสามสิบชิ้นต่อครั้ง
และถ้าใครมีใบรับรองแพทย์สามารถพกได้ไม่เกิน ห้าสิบ ชิ้น
เนื่องจากเป็นสินค้าควบคุมเนี่ยค่ะพอมีประเด็นนี้เนี่ยคนก็ตั้งคำถาม
ทำไมเอาไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงจะเอาไปไม่ได้นะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้ค่ะนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของข่าว
ซึ่งอันนี้เนี่ยยืนยันว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ
เพจเอาข้อมูลที่กระทรวงพาณิชย์ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ข้อความนี้
มาที่ท่ากาศยานไทยหรือทอทซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่
ช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ที่

เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคำเตือนตรงนี้ออกมานะคะ
แต่ว่าเอกสารตัวนี้ค่ะท่านอธิบายบอกว่าเพิ่งมาถึงที่ทอท.
เมื่อเดือนมกราคมนะครับปีหกห้านี่แหละนะคะ
พอมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลนี้ออกไปก็เลยเกิดความสับสน
เพราะเวลามันเปลี่ยนไปแล้วมันเหลื่อมเวลากันไปแล้ว
กากอนามัยมากน้อยขึ้นอยู่กับความจำเป็นของผู้ใช้
แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้มีการขาดแคลน

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามันไม่มันไม่มันไม่เข้ากับยุคสมัยแล้วนะคะ